ไปร่วมงานแต่งงานของ
คุณรัศมีแขที่สวีเดน

บอกเลยว่ายกให้ที่สุดของหัวใจตอนนี้เลยนะ

จียอนเป็นคนบอกว่าแบบเหมือนจะไปงานแต่งแขอะไรอย่างนี้ครับ
ตอนแรกที่ไปเนี่ยเหมือนว่าถ้าเกิดไปงานแต่งของพี่บอยนะครับ
ต้องนั่งรถออกไปอีกประมาณสามชั่วโมง

ก็มีบ้างครับแต่ว่าฝั่งทางจียอนเองเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ
เหมือนผู้หญิงเขาจะรู้สึกนิดนึง
พอเปิดตัวเป็นแฟนปุ๊บเราก็ชัดเจนเลยอะไรอย่างนี้
จริงก็ผมมีความรู้สึกว่าถ้า
ถ้าถ้ามันเจออะไรที่มันใช่แล้วมันตรงกันอะไรอย่างนี้

เกือบทุกวันแต่ว่า